ไปต่อกันอีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะสำหรับสาวสายป่านเพิ่งโดนเตอร์ไพรส์วันเกิดไปเมื่อวันก่อนเอง
อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีพอดิบพอดีเลยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่างานนี้หวานใจดูแลดีตลอดค่ะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ออกมาเผยถึงโมเมนต์สุดประทับใจของปีนี้
บอกเลยว่าการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวในวันเกิด

ที่ตั้งใจหอบเค้กมาให้เป่าถึงที่ร้านกาแฟของทั้งคู่นั่นเอง

เบย์เนี่ยยังคงความหวานเสมอต้นเสมอปลาย
ก่อนจะแอบกระซิบถึงแพลนงานวิวาด้วยว่า
ทั้งคู่ก็เคยมีการพูดคุยกันไว้บ้างแล้ว
แต่ยังไม่ใช่เร็วนี้นะคะ
พิเศษยังไงไม่มีค่ะมีเค้กค่ะมีเค้กมีเพื่อนพี่แวะมาหาที่ร้าน
คือต้องบอกว่าวันเกิดปีนี้เป็นวันที่บันอยู่ร้านตลอดเลยทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็น
แล้วก็เราก็จะเห็นแล้วว่าแบบมีใครแวะเวียนเข้ามาวันนี้ปีนี้ได้เค้กสามก้อนอะ
ก็ถือว่าเป็นวันเกิดที่ง่ายที่สุดเลยคือตื่นเช้ามาเข้าวัดแล้วก็ไปทำงานที่ร้าน
กลับบ้านมาก็กินข้าวกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวอย่างนี้ค่ะ
คือคนที่ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาเรื่องของการแต่งงานมาผูกมัด
ว่าแบบเราจะต้องวางแผนไม่งั้นมันเหนื่อยค่ะต้องเก็บตังค์ต้องวางแผนแต่งงาน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องน้องก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดังนั้นถ้าเกิดแต่งไปแล้ว
ไม่ได้กะว่าจะมีลูกในเร็ววัน มันก็ยังไม่ต้องแต่งก็ได้
ยังไม่แต่งนะจ๊ะแต่ว่าก็มีการคุยกันเอาไว้บ้างแล้ว
คู่นี้ถ้าเกิดว่าแต่งเนี่ยเชื่อว่าจะมีความหวานแบบปนกับความอินดี้นะ
ใช่คือต้องบอกว่าคู่นี้เขาหวานมาอยู่ตลอดนะแล้วหวานใจของเขาเนี่ยก็พัฒนามาจากการเป็นแฟนคลับอะคุณ
ไม่คิดว่าจะเป็นแฟนตัวจริงในวันนี้แล้วก็รักกันมากด้วยเนาะ